ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ตแล้วรอฟังคำถามท้ายรายการและเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน
บุ๊กแกงป่วนด้วนราคาเรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ ไปพบกับผู้แข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ
เป็นคู่จิ้นสายวายที่ฮอตมากในโลกโซเชียลค่ะ

น เสียงกรี๊ดเรียกได้ว่าสตูแทบแตกเลยนะคะ
คุณนอกจากเป็นคู่จิ้นที่เล่นละครด้วยกันแล้ว

เฮ้ย เขาบอก อะไรนะฮะ

นอกจากเป็นคู่จิ้นแล้วยังเป็นคู่จิ้มด้วย

จิ้มบนจิ้มล่างตรงไหนที่คุณจิ้มกันได้บ้าง

คือดูละครที่คุณเล่นด้วยกันมีภาพที่คุณกอดกัน
วันนี้ กอดกันให้ดูสดๆหน่อยได้ไหมฮะอ๋อ

กอดแบบกอดแบบยินดีกับกอดแบบเศร้าใช่ไหมใน part

แล้วเราก็จะหัน อ่า คุณ

ตูนคุณแม็กซ์เวลาคุณกอดกันมันมีส่วนไหน

เอ่อข้างบนก็จะเย็นๆข้างล่างจะอุ่นๆ

ส่วนใหญ่หัวใจจะกระทบกัน

อันนี้ขอแบบโปสเตอร์แบบ happy

ปกติแล้วเล่นละครเป็นคู่จิ้นสายวาย
หลายคนคงอยากรู้ว่าเป็นหรือเปล่า

ว่ายังไงว่าว่ายังไงว่าใครใช่

พี่กลัวคำตอบว่าอ๋อผมไม่ได้เป็นครับแต่แฟนผมเป็น
อันนี้ก็ยังยังไม่บอกนะยังก้ำกึ่งอยู่
จอสนิทกันนอกจอสนิทกันไหม

แสดงว่าสนิทกันมากไปช้อปปิ้งด้วยกันไหม
เออเคยไปเลือกซื้อแชมพูกับเขาครับ

ถ้าช้อปปิ้งด้วยกันไม่ว่าจะซื้อแชมพูสบู่เหลวอะไรก็ตาม
มันจะเป็นเรื่องดีมากถ้าจำราคามาด้วย

ไปเลยค่ะหนึ่งแสนบาทค่ะ คุณมีการ์ดตัวช่วยสองใบที่ถือมานะคะคุณแม็กคุณตูน
ตัวแรกค่ะตอบได้สองครั้งหรือว่าอีกตัวหนึ่ง
ให้พี่เป๊กตัดตัวเลือกให้กับคุณ
หนุ่มหล่อมาทั้งทีค่ะเราอย่ารอช้าค่ะคุณผู้ชม
เข้าสู่การแข่งขันเลยค่ะขอคำถามข้อแรกมาเลยค่ะ
นี่เป็นผลิตภัณฑ์นะคะจากแมคโดนัลล์ค่ะ
มีมาด้วยกันสามแบบค่ะคุณแม็กคุณตูน
อันแรกที่อยู่ตรงหน้าพี่เป๊กนะคะเป็นแม็กข้าวกะเพราไก่กรอบ
เมนูความอร่อยที่คุ้นเคยคนไทยในแบบฉบับแมคโดนัลล์
อันที่สองนี้ค่ะเป็นแมคแนกเก็ตหกชิ้นค่ะ
ทอดแบบกรอบนอกนุ่มในรับประทานพร้อมกับซอสเปรี้ยวหวาน
อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะส่วนสุดท้ายค่ะเฟรนช์ฟรายค่ะ
ไซส์ L เฟรนช์ฟรายสูตรพิเศษของแมคโดนัลล์
ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนค่ะ
แบบนี้ของแมคโดนัลคือคำถามแรกของคุณค่ะ
คำถามข้อที่หนึ่งค่ะคุณแม็กคุณตูน
มีมูลค่า สองพัน บาท ของที่หน้าตาน่าอร่อย ครับ
ทั้งสามแบบของแมคโดนัลด์ตรงนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
นะครับ

คือพี่บอกเลยค่ะว่า
ที่ไม่อร่อยแต่ย่อยง่ายเนื้อยุ่ยเคี้ยวสบาย
ใช่ รัก ชาติให้ยืนตรงถ้าอยากมีรักมั่นคงให้มายืนข้างพี่ บอกเลยลพบุรีอาจอยู่ไกล เอ๊ะมันดีหรือมัน ไม่ดีเนี่ย
แต่ถ้าจะอยู่ในใจขยับมาตรงนี้ได้เลยจ้ะ อ๋อ

แต่เนื่องจากเรามาเล่นคู่กัน อย่าสนใจเรื่องพี่ปล่อยให้พี่แก่ตายตามสถานการณ์ของพี่ไป
ปกติแล้วเมนูที่ชอบมีทั้งสามอย่างนี้ไหมคะ?
ผมกินนักเก็ตบ่อย ใช่กินนักเก็ตเหมือนกันกับเฟรนช์ฟราย

เฮ้ย กินด้วย กัน คุณคะคุณแม่คุณตูนเวลาคุณไปกินกันพี่ขอไม่ถ่ายคลิปได้ไหม อ๋ออ๋อ บางครั้ง บางครั้ง เฮ้ย

ใช่อะไรก็ได้ที่คุณไปกินกันน่ะพี่ขอไปถ่ายคลิปได้ป่ะเดี๋ยวจะเอาไปลงโซเชียล
โซเชียลอะโซเชียล
คือนักเก็ตเนี่ยมันราคาสูงอยู่แล้ว ใช่นักเก็ตราคาสูง
ใช่ แต่คนจะคิดว่าเฟรนช์ฟรายราคาต่ำ

ถ้าเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันเป็นไซส์เล็กกว่านี้เนี่ยก็คือมั่นใจว่ามันถูกที่สุดเลย ใช่

โอ้โหสำเนียงใช้ได้มาก accent ดีฮะ

อีกนิดเดียวจะเลียหูแล้วนะ คุณ ใช่ครับ

แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ชอบมีโปรโมชั่นบ่อย
อ่าเดี๋ยวแจ้งงี้ถ้าคิดว่าเป็นตัวที่มีโปรโมชั่นราคา
ในรายการของเรานะคะเป็นราคาจริง
ไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นแต่ละวัน

แรกๆเพื่อศักดิ์ศรีเราจะยังไม่ใช้ตัวช่วยแน่นอน

ผมรู้สึกว่าอยู่กับพี่เป๊กกี้แล้วจะลังเลไม่ได้
ทำไมคะอย่าจับค่ะเดี๋ยวเนื้อยุ่ย ค่ะ โอเคครับ
นี่ยังไม่ได้งานเลยนะนี่ยังไม่ได้งานเลย เอาตรงนี้ก่

อะนักเก็ต ผมตัดนี่แล้วก็ตัดเฟรนช์ฟรายด้วยครับ

ส่วนใหญ่มันก็เริ่มต้น สี่สิบ บาทใช่ไหมครับ

ข้าวกะเพราไก่กรอบจากแมคโดนัลเป็นราคาถูกที่สุด
ยืนยันครับ ยืนยันตอบเลยนะงั้นพี่เป๊กขอเฉ
อันที่สามก่อนลังเลไหมทำไมลังเลแล้วเข้าไปโอบกอดกันเอาเอาแบบ เอ่อ เหมือนฉันเป็นส่วนเกินอยู่ตรงนี้คุณคะเหมือนที่ฉันเป็นเห็บเหาอยู่ตรงนี้มากดิฉันขอบินไปเฉลยอันที่สามก่อนนะคะเฟรนช์ฟ รายค่ะ โอเคนี่คือเฟรนช์ฟรายไซส์ L จากแมคโดนัลล์ราคาอยู่ที่ ครับ ครับผม
คุณทานประจำเลย
จากแมคโดนัลล์ราคาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บาท เพราะฉะนั้นข้าวกะเพราไก่กรอบจากแมคโดนัลล์ราคาต้องถูกกว่า เจ็ดสิบหก บาท
คุณแม็กคุณตูนคะ จับมือแล้วโอบกันเลยค่ะ จ้องตากัน ครับ เฮ้ย ผิดท่า

อ๋อไม่ใช่ครับเขาเขาเขาประมาณ
คุณคะเป็นผู้ชายหลายท่ามาก หล่อก็มากท่ายากก็เพียบ อ๋อครับชอบเปลี่ยนท่า

ถูกกว่า

ถ้าเป็นเจ็ดสิบเก้าค่ะแม็กกับตุลค่ะ
กลับบ้านไปจิ้นกันเลยค่ะ

ผมบอกแล้วว่าปกติ สี่สิบ บาท
อาหารจานเดียวมากกว่า สิบ ถึงไม่ไม่เกิน ยี่สิบ
และข้าวกะเพราไก่กรอบจากแมคโดนัล
เป็นราคาที่ถูกที่สุดจริงๆค่ะ

บา ท เฮ้ย สุดยอด

ที่ไม่ได้ใช้ตัวช่วยตั้งแต่ข้อแรก

มูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

หนังผีไงชัตเตอร์ไง
พีเตอร์ นี่พี่แต่งฮาโลวีนเหรอ?
ใช่ไงรอแต่งฮาโลวีนไปหลอกป้าแกดิ

หน้าเป็นอย่างนี้เอง เล่าต่อเล่าต่อ
ชัตเตอร์พี่ได้ดูยัง หนังอะดิ

จู่ๆเป็นผีมาแปะข้างรถเงี้ย
เออ น่ากลัวนะ
แปะครับ ใช่ป่ะ แปะ

แกก็พูดให้มันเคลียร์สิเอออยู่ๆมาแปะข้างรถ

กำลังจะยกตัวอย่างว่าชัตเตอร์
กดติดวิญญาณ เออเราดู เออ
หนังมา ทีนี้เราก็อยากจะลองของไง เนี่ยเรานี่พอมีของแล้วชอบลองตลอด

ยังไงก็รู้แล้วพอมีของยังไงลองของไง

โอ้ใจถึง เราก็ไปเห็นหลุมศพ
โอ้ย

ไม่ น่าเลย ไม่รู้จะ อำฝั่งไหนเลยทีนี้
แล้วไงต่อ หยิบโทรศัพท์มา
เออ เราเอาหน้าไปไว้ใกล้ๆหลุม หลุมหลุมหลุมที่หน้า
หลุมหลุมศพนี่ ก็หลุมหลุมที่หน้าศพ
เออ แล้วเราก็กั้นใจ กดชัตเตอร์

กลางคืนแท้ๆอ้าว ไม่มี อะ ไม่มีภาพติดวิญญาณ ไม่มีเบ็ด

โธ่
คนเราก็อยากจะเล่าให้ฟังเห็นว่า อุ๊ย

นี่นี่

เป็นไรอะเป็นไร
เสียใจมากเลยอะ

สียเหรอ เดี๋ยวค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ

กระเทยบ้าได้เหรอนะกล้วย แหมแหม
แหมปูมุกมาสักขนาดนี้
ช่วงหน้าได้ฮากันกระจายแน่
แต่เธอคนนี้จะมาซื้ออะไร

อะ

ใจ เออ อีนี่ของเล่นรอบตัว อัดอั้นไม่ออกมาหลายวิก
กูก็หางูไปไหน กูต่อยนะสิ

เอาอิซาเบลล่ามาฝากพี่ไว้ นะ

อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ

อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่

รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา